ต้องเมาส์มอยค่ะสำหรับคดีเกาเหลานะคะ

ที่อย่างที่ทราบกันลามถึงน้องแต้ว

กลับมาแล้วค่ะก็มาเคลียร์นะคะถึงเรื่องทั้งหมดเลย
แต้วบอกว่าตอนนี้ธุรกิจของเขาน่ะก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะ
ใช้คำนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็ทำมาจะสองปีแล้ว
ปีนี้ปีสุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะรวมไปถึงจะเทด้วยหรือเปล่า
ไปฟังสัมภาษณ์จากน้องแต้วกันเลยดีกว่าค่ะ
ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็เป็นความรับผิดชอบของเรา
ที่เราก็ยังต้องทำ
แล้วเราก็ไม่ได้คิดจะ อะไร

มันเป็นความหมายที่ก้ำกึ่งกัน

มันก็มีความเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว

ของแต้วก็จะมีอยู่ในสัญญาเรียบร้อยแล้ว

หรือว่าเออพอหมดสัญญาแล้วก็พอแค่นี้เลย อันนี้มัน
มันเป็นที่ตัวแต้วแบบว่าตัดสินไม่ได้เนอะ

แล้วก็ความเป็นไปได้ของบริษัท
ความเป็นไปได้ของผลิตภัณฑ์ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อง

ให้มันผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ก่อนดีกว่า

แก๊งเฟอร์บี้ไม่มีแมทกับคุณสงการ

แล้วก็นั่งเรียงแฟนใครแฟนมันกันเลยทีเดียว

ตกลงเพื่อนสี่สาวเนี่ยไม่ชวนแมทกับคุณสงการหรือเปล่า

ชวนไม่ชวนอาจัดไปเลยค่ะ นั่นสิทำไมไม่มาเนี่ย ได้ชวนเปล่าได้ชวนเปล่า คะชวนชวนชวนก็เอ่อชวนกัน
ก็ทุกครั้งที่ที่มาเจอกันก็พยายามจะ

ก็ไม่ถึงกับขอโทษมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร

ครั้งหน้าเดี๋ยวก็มาเจอกันอีกได้

ไปสองคนบ้างอะไรบ้างหรือเปล่า